ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับหลายคนเปรียบเปลยว่าดวงตาคือแสงสว่างนำทางชีวิต
เพราะเมื่อไหร่ที่ดวงตามืดมิด
ชีวิตของใครหลายคนก็มืดลง
เช่นเดียวกับครอบครัวที่มาในรายการวันนี้ครับ
ดวงตาของเด็กชายวัยสิบขวบ
อาจจะต้องมืดมนต์เมื่อเขาไม่ได้รับการผ่าตัด
แต่ทั้งนี้ไม่อาจทำให้หัวใจของเด็กชายคนนี้มืดมนต์ตามไปด้วย

วันนั้นก็ไปจองที่จะไปค้าขาย
แล้วคราวนี้ตอนขากลับก็มีหมาชนล้อหน้ารถ
ตัวป้าเองนะกระเด็นล่นจากรถ
จนให้ปลาร้าหักแล้วก็ค่าหักสามท่อนนิ้วหักสามนิ้วซี่โครงล้าวนะคะ
ชื่อลำไยคังเขียวค่ะอายุสี่สิบแปด ที่บ้านมีกันหกคนค่ะ
มีแม่ แล้วก็มีแฟน แล้วก็มีตัวป้าเอง
แล้วก็มีลูกชายมีลูกสาวแล้วก็หลานชายอีกคนนึง

พอเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาผ่านมาแปดเดือนแล้ว

ทุกวันนี้เงินที่ได้หลักก็คือได้มาจากแฟน
ทุกวันนี้การค้าขายมันลำบากตอนที่ว่าเรา ทำอะไรมัน
ก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบ ลูกหลานอีกเวลา
เราไม่ได้มีงานทุกวันแล้วรายจ่ายเรามันไม่พอใช้ภายในครอบครัวไง
ตั้งแต่แฟนประสบอุบัติเหตุนี้ มันแย่ลง
ที่บ้านก็ลำบากอยู่ตังค์มันไม่พอใช้
บางทีก็กินไข่มีปลาป้องกินก็กิน
อยากจะไปทำงานก็ไปไม่ได้ขายของก็ช่วยเข้าค่าย
บางทีก็ได้ไปบ้างไม่ได้ไปบ้าง
เราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านให้พ่อแม่เขาไปทำงาน
ผมก็พยายามจะประคองตัวแบบค้าค่ายอย่างนี้ไปเรื่อย
เพราะว่าเราไปทำรับจ้างอย่างอื่นไม่ได้แล้วไง
ผมก็อายุมากเข้ามันก็ไม่ดี มันก็คอยจะหลุด

บดปลาหมึกไหนจะย่างปลาหมึกตอนเตาร้อนร้อน

ช่วยขายปลาหมึกช่วยขายข้าวเกรียบช่วยขายพัดช่วยขายน้ำอัดลม
สินเกิดมาหมอบอกว่าลูกชายเป็นโรคตาเอียงเป็นตาขี้เกียจ
ก็เริ่มรักษามาเรื่อยก็บางครั้งก็เดือนหนึ่งก็ไปสองครั้ง
บางครั้งก็เดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าหมอจะตรวจตานะคะ
สงสารแก
ช่วงที่ว่ารักษาตัวอยู่หมอก็นัดลูกชายให้ไปตรวจตาก็ไปไม่ได้
พอแม่เกิดอุบัติเหตุไปไม่ได้
ตอนที่แม่ขาหักผมเห็นแม่ร้องไห้ทุกวัน
ผมชอบเล่านิทานให้แม่ฟังครับแม่จะได้ไม่เหงา
เพราะตอนนั้นแม่เอาไปไหนไม่ได้เลยนอนบนที่นอน อย่างเดียวเลยครับ
บางทีลูกชายไปเดินไข่พัดไข่ ข้าวเกลียบย่างงานกินเลี้ยง
แล้วออมสินไปเห็นกับข้าวเขาอะเยอะก็เลยไปขอกับข้าวเขา

พอคนเริ่มน้อยแล้วผมก็ไปเก็บกับข้าวมา

อยากให้พ่อกับแม่มีข้าวดีกินครับ
เราก็ดีใจลูกแค่สิบขวบคิดได้ยังไง
พ่อแม่ไม่มีกับข้าวกินนะไปหากับข้าวมาให้แม่กิน
มีความโชคดีที่ว่ายังมีลูกชาย

เขาแบบช่วยงานเราได้

ก็ทำให้ผมมีกำลังใจสู้ไป
อมสิ้นนะโอ้ก็ดูแลทุกอย่างเลย

ตามันไม่ดีก็ใจมันดี
ผมอยากให้บ้านมีความเป็นอยู่ดีกว่านี้ครับ
ผมจะตั้งใจเรียนทำงานหาเงิน

เพราะว่าเห็นแม่เดินแล้วลำบาก
ถ้าได้ชักโครกใหม่ก็คงดีครับ
ก็ช่วยให้แม่นั่งสะดวกขึ้น

ครับ

น้องน้องก็

พลังกาย

ผมรักพ่อกับแม่บ้างครับ
ตอนนี้ตา

แต่ขอให้ผลออกมาดีนะลูกนะเป็นกำลังใจให้นะลูก
เพราะว่าเด็กน้อยคนนี้นะครับจริงแล้วเนี่ย
เขาไม่ค่อยสมบูรณ์นี่นะครับไม่แข็งแรงกับการมองเห็นเนี่ย
แต่ภาพเห็นน้องไปเดินขายของด้วย
หนูไปช่วยพ่อช่วยแม่ขายของเหรอลูก

ส่วนใหญ่หนูไปขายอะไรลูกออมสิน

ส่วนใหญ่เป็นข้าวเกียบไปขายแถวไหนอะลูก
โต๊ะจีนงานบวชแล้วงานศพครับ
มีข้าวเกียบที่ออมสินไปขาย
พอได้เงินมาแล้วหนูเอาไปไหนอะลูกออมสิน
เอาไปให้แม่ครับ กับพ่อ
แล้วเห็นบอกว่านี่เวลาไปขายของตามงานนะ
เห็นเขากินกับข้าวกันกับข้าวตามโต๊ะจีน
แล้วเห็นบอกว่าหนูไปขอที่โต๊ะเหรอลูก
ครับ หนูนึกอะไรในตอนนั้น ที่ผมไม่ขอคือผมอยากให้ แม่ได้กินข้าว
อร่อยอร่อยอยากให้กินดีเหมือนคนอื่นบ้างครับ ทุกข์ใจมาก
ไหมครับ ทุกวันนี้ทุกข์ใจมาก แม่กลัวอะไร

ไหนจะฆ่าเรากระดูกก็ยังไม่ติด

จริงเนี่ยถ้าพักฟื้นดี

แม่ตั้งแปดเดือนแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยอะ
ก็ต้องช่วยครอบครัวนะคะไม่ได้พัก
ก็ไม่มีใครดูเด็กหรืออะไรอย่างนี้
เราก็ต้องทำกับข้าวกับปลาต้องใช้เดินต้องอะไรอย่างนี้
เข้าห้องน้ำห้องน้ำก็อยู่ไกลเราก็ต้องเดิน

ตอนนี้นะแม่ก็ไม่แข็งแรงเหลือแต่พ่อหนุ่ยคนเดียวเนี่ย
ตอนนี้ก็คือเสาหลักของบ้านเลยเหรอฮะ

ตัวพ่อเองสภาพก็ไม่แข็งแรงนะครับ
เห็นบอกว่าเข่าหัวเข่ามีปัญหาด้วยเหรอฮะ

เมื่อก่อนเนี่ยผม ไปรับจ้างแบกข้าวอยู่ที่นครธมครับ
ถูกพวกกันแบกข้าวทิ้งใส่ค่ารุด
ขาเลยเสียตั้งแต่บัตรนั้นมากี่ปีแล้วพ่อ

เห็นบอกว่ามันส่งผลมากเลยนะครับตอนนี้
บอกว่าบางทีล้มทั้งยืนเลยก็มีนะพ่อ

ปัจจุบันนี้ บ่อยแค่ไหนอะ

ถ้ามันไปบิดผิดจังหวะหน่อยเดี๋ยวมันจะหลุดเลย
จะหลุดทันทีเลย แต่ก็
พ่อล้มหลายครั้งมากนะฮะแต่ก็ลุกขึ้นสู้มาโดยตลอด
หนุ่ยผมถามหน่อย

อะไรที่เป็นแรงฮึดที่ทำให้พ่อลุกขึ้นสู้ตลอดครับ
กับเมียครับกับลูก
เขาคอยให้ให้กำลังใจ
เพราะมีลูกมีเมียอยู่ข้างนั่นเองนะครับ
นี่คือกำลังใจจากคนในครอบครัว

น้องบีมเป็นลูกสาวของบ้านนี้

ตอนนี้หนูแบ่งเบาภาระหน้าที่ในบ้านทำอะไรบ้างลูก
ก็ กวาดบ้านถูบ้านล้างหุงข้าวล้างชามอย่างเงี้ย
ทำอะไรไม่ได้ต้องดูไอ้ตัวเล็กดูลูกชาย

ชื่อน้องภูมิ น้องภูมิ

เป็นยังไงบ้างตอนนี้สุขภาพร่างกาย

ทั้งเบาหวานทั้งโป๊ปอดแล้วก็ไขมัน
แล้วก็โรคไตปวดส้มหัวเข่าด้วย

ลูกมันเป็นโรคที่หนักหนามากเลยใช่ไหมลูก ยาย ใครยายอะ เข้าโรงพยาบาลบ่อย จ้ะ
ไม่ค่อยแข็งแรงตอนนี้ห่วงอะไรลูกหลานมากที่สุดครับ ก็ห่วง

กลับจากโรงเรียนมาก็มาทำให้ฉันกิน
แต่ก็ได้ไส้มันนี่แหละ
อมสินตอนนี้ ที่ เรามารายการเกมต่อชีวิตในวันนี้ลูก
ถ้าเกิดว่าได้ทุนไปสักก้อนหนึ่งเนี่ยจากรายการเนี่ยออมสินจะเอาไปทำอะไรลูก
ก็เอาไปซื้อตะโคกให้แม่เอามารักษาโรคครับ
ซื้อชักโครกให้แม่ครับ
ทำไมลูกทำไมถึงอยากได้ชักโครก
ตอนที่แม่เกิดอุบัติเหตุแม่ขาหักแม่ ก็นั่งเมื่อยแล้วแม่ก็นั่งลำบาก
แล้วชักโคกที่ใช้อยู่ปัจจุบันมันเป็นยังไงครับแม่
มันเป็นโทษเป็นเป็นนั่งยองอะ
แต่ว่าก็คือซ่วมซึมธรรมดาเหมือนที่ทุกบ้าน
ก็คือนั่งยองไม่ใช่ชักโครกนะฮะ ค่ะ
เราก็นั่งไม่ได้เราก็ไปเนี่ย ไปข้อฝ้าชักโคกเข้ามา
เอามาปิดไว้ข้างบนแล้วเราก็นั่ง ลาบลงไป
หนูรู้สึกว่าแม่ทรมานมากเหรอเวลาที่เวลาไปทำธุระไปขับถ่ายอย่างนี้ลูก
สงสารเหรอลูก สงสารครับ
อันดับแรกเลยที่มาในวันนี้ก็คืออยากได้ตังค์ไปซื้อชักโครกให้แม่เท่านั้นเอง

ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อลมหายใจสักก้อนหนึ่งต่อชีวิตเราแม่จะเอาไปทำอะไร
แม่จะเก็บไว้รักษาตาลูกนะคะ
นี่คือเป้าหมายของแม่ค่ะ
แต่ลูกแม่เขาอยากให้แม่ไม่ลำบาก
ต้องการที่จะซื้อก็ขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่แหละฮะก็คือความรักของคนในครอบครัว
ที่แม้แต่ตัวเองจะเจ็บจะป่วยสักแค่ไหนเราก็มักจะเลือกทำเพื่อ
คนในครอบครัวที่เรารักก่อนตัวเองเสมอ

เห็นแล้วผมก็ปลื้มไปกับความรักระหว่างพ่อแม่ลูกของครอบครัวนี้
คุณผู้ชมจ๋าความห่วงใยเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันเป็นกำลังและแรงใจให้กับครอบครัวของน้องออมสินกันในวันนี้
ว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านกับโจทย์สี่ข้อได้หรือไม่
เกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
ดปลาหมึกสิบสองตัวให้ยาวตัวละยี่สิบเซนติเมตรขึ้นไป
ภายในเวลาสามนาทีครับ
สวัสดีครับ